หายหน้าหายตาไปนานถึงสี่เดือนเลย

แฟนนุ่มของคุณอุ้มลักษณะนั่นเองนะคะ

เกิดคดีใหญ่โตโมโหลานเลยว่าไปทำร้ายลูกชายในโพ
หลายคนก็เลยจับตามองว่า
เอ๊ะความสัมพันธ์กับอุ้มลักษณะเนี่ย

พร้อมหน้าพร้อมตาไปด้วยคนในครอบครัวนะคะ
ทั้งคุณพ่อน้องชาย

ทานข้าวกับน้องชายด้วยเช่นกัน

มหน้าของหนุ่มบอลกฤษณะอีกครั้ง
หายไปนานนะคุณแบบเงียบไปเลยอะ

เออเราก็ตกออกตกใจเนอะหายไปไหนนะคะ

เหล่าแฟนคลับเขาก็ชื่นชมสาวอุ้มนะคะที่ยังประคับประคองความรัก
แม้จะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อนหน้านี้
ซึ่งก็ตรงกับการให้สัมภาษณ์ของอุ้มนะคะที่เธอยืนยันว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้ส่งผลกระทบใดกับความสัมพันธ์ของเธอและแฟนนุ่มค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมว่า คุณอุ้มเนี่ยเขายืนยันมาตลอด
ว่าเขายังคบหาอยู่กับบอลกฤษณะ ไม่ได้เลิกรากันไปอย่างที่ หลายๆคนเข้าใจนะคะนั่นแหละ ค่ะคุณ
แม้ว่าจะมีเรื่องนี้เข้ามาก็ตามคือหลายคนก็เข้าไปชื่นชมไงว่า
เออถึงแม้ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะเขาก็ไม่เคยปล่อยมือกันไปไหน ค่ะคุณ
อาจจะไม่มีการโพสต์รูปภาพลงสื่อแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกกันนะจ๊ะ
เขาบอกว่าคนคูไม่ต้องมีรูปคู่ก็ได้เขาว่างั้น
นี่แหละคนเราเนี่ยนะคบกันพอมีปัญหากันเนี่ยก็อยู่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะ